คราวนี้มาดูเรื่องที่มันกังวลใจหน่อยคุณผู้ชม
เคยไหมตอนเด็กใครมีเห่าบ้างเหอะ
ทันทีเลยพูด มันเหมือนเป็นอาการที่แบบเด็กทุกคนควรจะมีประสบการณ์นั้นหรือเปล่านะคุณผู้ชมทีนี้คันขึ้นมาเลยใช่ไหม พูดถึงเหาเมื่อไหร่

นี่ไงเครื่องกำจัดเห่าเป็นหวีไฟฟ้ากำจัดเห่า

แล้วต้องบอกว่ายิ่งกว่าหวีไฟฟ้าคือคุณครูนี่แหละค่ะ
ทำไม ต้องยกให้เป็นคุณครูดีเด่นแห่งปี
คือคุณครูนอกจากจะสอนหนังสืออบรมดูแลแล้ว
ยังช่วยกำจัดเห่าให้เด็กนักเรียนด้วย

วิธีการการกำจัดเห่าด้วยเครื่องนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยค่ะ
ยังไง แค่เสียบปลั๊ก กับตัวเครื่องนี้นะคะ
ก็สามารถที่จะใช้งานได้ทันทีเลยนะคะ
แล้วก็เอาไปหวีที่ผมเรามันก็จะรูดไข่เห่าออก
ไม่ใช่แค่ใช้กับคนสัตว์เลี้ยงของท่าน
มีเห็บมีหมัดอะไรก็สามารถกำจัดได้หมดเลย
คือได้เจ้าเครื่องนี้มานี่ใช้ได้หมดเลยนะคือ
ตอนแรกก็ไปกำจัดเห็บบนตัวสุนัข
เสร็จ ปั๊บก็มา กำจัดเหาบนตัวคน เสร็จแล้ว
พอกำจัดเห่าเสร็จไปกำจัดเห็บที่สุนัขต่อ เออ

แล้วแต่วิธีการนะถ้าคุณจะทำอย่างนั้นแล้วสบายใจ
แล้วคิดว่าดีเห็บไม่ติดเราก็แล้วแต่คุณ

ผมเข้าใจในสิ่งที่คุณพยายามพูดแล้ว
คือแล้วแต่ แล้วแต่คุณ
เอาที่สบายใจคุณชิสาจะบอกแบบนี้ คือแบบว่า
รักษาความ สะอาดนะ เป็นคน พูดตรงๆนะ